เลยค่ะเราไปทำบุญกันดีกว่าที่วัดจุกเชอจังหวัดฉะเชิงเซา
ตามพี่ฝนธนสุนทรไปครั้งนี้พี่ฝนเนี่ยไม่ได้ไปทำบุญอย่างเดียวนะ
แต่ไปถวายเสียงด้วยค่ะคุณผู้ชม น้องพลอยพูดมาเลยว่าข่าวนี้มีตัวเลขไหม
พี่จะตั้งใจฟัง มีร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ต้องตั้งใจฟังให้ดีนะจ๊ะคุณผู้ชมจ๋า
เอามาเลยงานนี้พี่ฝนเขาไม่ได้ไปคนเดียวไปกับพี่แก้วปิงกาย
ฉันร้องถูกไหมไม่รู้และพี่ใจแอ้นเชิญยิ้มที่เป็นลูกศิษย์ของวัดนี้ด้วยเหมือนกัน ค่ะ
พี่ฝนเนี่ยบอกกับทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐเองเลยนะคะว่าอยากจะมาถวายเสียงเพลงใหม่ของตัวเองให้หลวงพ่อช้างฟัง ค่ะ
และเมื่อวานนี้วันอาทิตย์ไงโอ้โห คนแห่ไปทำบุญกันเยอะมากใช่พี่แจ๊ค
ก็เลยได้ฟังเพลงใหม่ของพี่ฝนไปพร้อมๆกันเลยค่ะเดี๋ยวเราให้คุณผู้ชมได้ดูบรรยากาศบางช่วงบางตอนกันหน่อยค่ะ
เสียงหวานพอกับชุดเลยอะ แล้วนี่คือเพลงใหม่นะพี่แจ๊คของพี่ฝนเลย
จริงพี่ฝนเนี่ยเขามีความรักแล้วก็ผูกพันกับวัดจุดเชอมานานมากเลยนะคะ
เสร็จสิ้นภารกิจถวายเสียงแล้วพี่ฝนเนี่ยยังได้เครื่องลางของขังจากหลวงพ่อช้างกลับมาด้วยค่ะ
คืออะไรรู้ไหมนี่เลยค่ะคุณผู้ชม

ซึ่งทางเรานั้นก็ได้ไปทำการสืบเสาะถามจากพี่ฝนเลยว่า

วงกลมสีขาวมาให้เราซูมกันเอง

เลขไทยค่ะเห็นเป็นเลขอะไรคะ ใช่แล้วพลอยก็เห็นเป็นเลขเดียวกับพี่แจ๊คเลยคุณผู้ชมค่ะ เก้าสอง
แต่ว่าต้องแบบว่าเดินมาหน้าจอคุณผู้ชมถ้าใครดูอยู่ตอนนี้แคปหน้าจอไว้ก่อน
แต่เอาจริงนะไม่ได้มีแค่เลข๔

อันนี้ไม่รู้แต่เท่าที่พลอยเห็นคือเห็นเป็นเลขหลายตัว
เราเลขเห็นพศอะเห็นไหม
ริ้ว สองห้าหกห้า ใช่ไหม

พลอยก็เห็นเป็นหนึ่งแปดเหมือนพี่แจ๊ค
เอาล่ะเอาเป็นว่าแล้วแต่ดวงแล้วแต่วิจารณญาณของแต่ละคนด้วยนะคะ
พี่ฝนเขาก็น่ารักกับเราแบบนี้ตลอดเลยเนาะ
ถามอะไรก็ตอบมาส่งรูปมาป้าบเขาให้แถมวงมาให้ด้วยใจดีมากเลยนะ
เออ น่ารักนะเขาเรียกว่าของดีๆแบบนี้ก็แบ่งปันโดยเฉพาะบันเทิงไทยรัฐ